นั่นเขาจัดการแข่งขันประลองความเร็ว
เรียกได้ว่าเร็วแรงแซงทะลุโครน
โห เรียกได้ว่าสาดมาจากทางโค้ง
โอ้ยเนี่ยครับสู้กันเต็มที่แข่งขันกันเต็มพิกัดเต็มซีซี
กับภาพบรรยากาศการแข่งขัน
รถไถนาทางเลนศึกควายเหล็กแบทเทิล สองพันยี่

โอ้โห ชื่อยาวไหม
จัดกันขึ้นที่ทุ่งนาใกล้กับสี่แยกหนองอ้อ
หมู่หกตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แข่งขันเนี่ยนะเขาแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ

เปิดรับทุกคันเข้ามาแข่งขัน

เป็นรุ่นแบบทั่วไป standard standard.
เขาแข่งขันกันอย่างสนุกสนานมันหยดทุกโค้งแต่ละ

คู่ใจมาแข่งขันกันแบบไม่มีใครยอมใคร

เครื่องยนต์เนี่ยแต่งมาแบบเต็มที่แปดร้อยแรงม้า
เรียกว่ามีแรงซิ่งแรงซัดใส่โค้งโคนกระจุยกระจาย

โอ้โหงานนี้บอกเลยนะสิ่งหนึ่งที่ขายดิบขายดีกว่าอาหารก็คือ

ไม่มีสบู่จะกลับไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวยังไง

โอ้โหก็มากันเยอะนะ
การแข่งขันในครั้งนี้มันสนุกจริง
แต่ว่าจุดประสงค์หลักที่เขาแข่งขันกันเนี่ย
ไม่ได้มาแค่เอามันอย่างเดียวนะ
เขาจัดขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ความสามัคคีของคนในชุมชน อันนี้
รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมทางการเกษตร
เรียกว่าใส่มาหลายสิบแรงม้า

นี่ปล่อยตัวพร้อมกันคุณเห็นไหม
โครนกระจุยสาดกระจายนะคะ
มีกองเชียร์นี่กลับบ้านหน้าดำทุกคน

ว่าเป็นการสปาโครนนะเป็นของแถมไป
แต่ว่าคนที่มาแข่งขันเขาก็ได้ทั้งเพื่อนใหม่
นวัตกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
แต่ที่ลำบากสุดคือนักข่าวเรานี่แหละ
กลับไปนี่จะไปเช็ดกงเช็ดกล้องอีก

เพื่อคุณผู้ชมไงที่น่ารักของเราก็ให้ดูภาพบรรยากาศ
การแข่งขันที่มันเป็นเหมือนแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาอะไรอย่างนี้ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ
เลอะหน่อยแต่สนุกบอกเลย
จริงก็มีการแข่งขันแบบนี้อีกหลากหลายที่แล้วก็หลากหลายกิจกรรม
ยังไงเดี๋ยวนำมาฝากกันเนาะคุณผู้ชม